วันนี้ตื่นมาคุณผู้ชมครับเริ่มรู้สึกว่ามีลมหนาวเข้ามาปะทะร่างกายของเราหรือยังนะฮะส่งไลน์มาบอกได้เขาว่ากันว่าวันนี้จริงๆแล้วคือวันปิยมหาราช ทุกปีลมหนาวแรกก็จะเริ่มเข้ามาในกรุงเทพเมื่อเช้าก็เหมือนจะมีหมอกแล้วเหมือนกันนะฮะยอดดอยยอดภูเองลมหนาวมาแล้วครับแล้วก็มีลมพัดแรง ค่ะ
ร้อนหนาวเลยครับ รู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะ
เช้าวันนี้นะคะมีเสียงจากคนกรุงหลายคนบอกว่าเริ่มสัมผัสได้ถึงอากาศ
หนาวเย็นแล้วค่ะเนื่องจากการตรวจสอบนะคะเราพบว่ามีลมหนาวจากแดนมังกร

ในขณะที่บางพื้นที่เนี่ยยังคงมีฝนตกอยู่
ลักษณะแบบนี้นะคะจะทำให้ยอดดอยยอดภูมีอากาศค่อนข้างหนาวจัด
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะคะดูแลพืชผลเป็นพิเศษ

จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ยอดดอยยอดภูมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมพัดแรง
เกษตรกรหมั่นดูแลสุขภาพแล้วก็เฝ้าระวังอากาศ
ที่เปลี่ยนฤดูการระวังศัตรูพืชจำพวกนอนและโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
ช่วงดึกถึงเช้าเนี่ยมีอากาศเย็น
บ่ายถึงค่ำมีฝนตกในบางพื้นที่
เกษตรกรไม่ควรปล่อยให้สัตว์อยู่ในพื้นที่ชื้นแฉะ
และระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
ปิดท้ายกันที่ภาคใต้ค่ะเข้าสู่ฤดูมรสุมเต็มตัวกันแล้วนะคะ

เกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อรา
ควรเปิดเครื่องตีน้ำนะคะหลังฝนตกเพื่อเพิ่มออกซิเจนนั่นเองค่ะ

คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอียิปต์ค่ะเพราะว่าที่นั่นนะคะถึงเวลาเก็บเกี่ยวฝ้ายกันแล้วเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยฝ้ายเติบโตดีเหลือเกินเกิดจากอะไรคุณผู้ชมเกิดจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนั่นเองนะคะถึงแม้ว่าสภาพอากาศร้อนจัดเนี่ยจะเป็นภัยนะคะต่อพืชฤดูหนาว
แต่กลับส่งผลดีต่อผลผลิตของไฟล์ในประเทศอียิปต์ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ